ท่านผู้ชมครับ มีเหตุการณ์ที่สืบเนื่องมาจากการไปปัสสาวะข้างทาง
อืมอ่ามันก็เป็นข้างทางแบบนั้นท่านดูภาพนี้ดีกว่า
ต้องให้ดูภาพนี้ก่อนมันเป็นทางอย่างเงี้
อ๋อนี่คือจุดที่เขาไปปัสสาวะ เดินเข้าไปในซอยหน่อย
กำแพงตรงเนี้ยเป็นกำแพงของร้านสะดวกซื้อค่ะรอบรอบก็มีร้านนู้นร้านนี้
มันก็เป็นข้างทางเข้าไปแล้วก็เป็นย่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
เหรอแถวนั้นอะ ก็คงมีแต่ไม่ทันหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้อะฮะ
ไม่ใช่ข้างทางแบบริมถนนนะมันเดินเข้ามาหน่อยอย่างนี้
คุณคุณผู้ชมนะฮะปัสสาวะเสร็จเขาบอกเขาปัสสาวะอยู่

ว่าเออกลิ่นมันเหม็นอะไรพวกนี้นะฮะ
เขาก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้
เถียงกันอยู่ห้านาทีอะ อืม
ไปดูคลิปก่อนไปดูคลิปที่เขาเถียงกันอยู่นะฮะ

แล้วพี่มาตบหน้าผมทำไมครับ
พี่มาตบหน้าผมทำไม เออก็มึงดูดิ

พี่พี่มีสิทธิ์อะไรมาทำอะไรร้ายผม

ไม่มีป้ายครับไม่มีป้ายว่าห้ามเยี่ยว แถวนี้มึงรู้ไหม

ผมเดินไปหลังป่านี่เลยฮะ ป่าไหน
นี่มันอยู่แถวนี้มันเหม็นเขา เนี่ย

ฮะมันไม่ทัน

อ่าโอเคครับผมได้ครับ พี่ตบหน้าผม
ผมทำไมพี่สามรอบใช่ไหมพี่ กูตะโกน
บอกอย่าเยี่ยวมึงยังเยี่ยวเลย ผมเยี่ยวเสร็จแล้วพี่
บอกผมหูอื้อเลยพี่ผมหูอื้อเลยพี่ตบ

ผมอยู่ดีๆมาตบทำร้ายผม

ก็คือเอา

วนไป พี่มาตบผมทำไมอีกคน

ชื่อสอนลายบินหลาเอามา

สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกสาม สิบเอ็ดโมง
ครึ่งร้านร้านกาแฟข้าง
ร้านสะดวกซื้อตรงข้ามปั๊มใน
โรงพยาบาลสระบุรีผมกำลังจะไปกดเงิน
พอกดเงินเสร็จก็ปวดท้องฉี่กระทันหัน อ่า
เลยเดินเข้าไปริมริมข้างร้านสะดวกซื้อแล้วได้หันไปข้างหลังเพื่อฉี่
เดินเข้าไปลึกพอประมาณซึ่งผมดูแล้วก็ห่างจากร้านกาแฟของผู้ชายคนนี้
มากพอประมาณนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมครับค่ะ
เขาบอกว่าเขาถูกตบนะฮะซึ่งมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวท่านดูนะภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะคนที่โพสต์เนี่ยบอกว่านี่ฮะ
พอฉี่เสร็จบุคคลคนนี้มาตะโกนบอกห้ามฉี่แล้วเรียกผมไปหาไม่ทันพูดอะไรสักคำ
ตบเลย ตบหน้าผมบ้องหูผมสามสี่ครั้งตอนนี้นี่นะ
ผมบอกผมอื้อไปหมด หูไม่ค่อยได้ยิน ตบบ้องใหญ่เลยเมื่อกี้เนี้ย
หน้าสั่นเลยค่ะ ฮะนี่ครับ เขาบอกว่าถ้าคนมีวุฒิภาวะดีๆเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องทำร้ายร่างกายกันก็ได้หลังจากจบคลิปเขาขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปไหนไม่รู้
ไม่แน่ใจว่าคนนี้คือเจ้าของร้านกาแฟหรือจะเป็นพนักงาน อืม
นี่ฮะเขาก็ยังคุยกับผู้ชายคนนี้อยู่บอกพี่ทำไมไม่บอกผมแต่แรก
ผมฉี่เสร็จแล้วพี่มาตบ อ่าแต่อีกฝั่งเขาก็บอกว่าก็ตะโกนอยู่เนี่ย
บอกว่าห้ามชี้ห้ามชี้ นี่มีขนาดหูอื้ออื้อนี่
เถียงกันอยู่ห้านาทีนะฮะคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปคนแชร์เยอะมาก
บางส่วนบอกเออตกลงมันยังไงเนี่ยบางคนก็บอกผิดทั้งคู่อะนะ
คนหนึ่งก็ฉี่ในที่สาธารณะอีกคนนึงก็ทำร้ายร่างกาย
แต่เจ้าของโพสต์บอกว่าเขาไปแจ้งความเลยนะฮะ
เขาไปแจ้งความจริงๆนะครับที่สภ.เมืองสระบุรีนะฮะ ค่ะ
ซึ่งทีมข่าวเราลงพื้นที่นะคะไปเจอกับคนที่ถูกตบบ้องหูที่ว่า
อดีศรสุวรรณดำนะคะอายุยี่สิบสามปีคนเสื้อฟ้า
แล้วก็ไปตรวจร่างกายด้วยตำรวจก็พาไปชี้ที่เกิดเหตุนะคะ
ซึ่งจุดเกิดเหตุก็อยู่ข้างร้านสะดวกซื้อริมถนนเทศบาลสี่นี่แหละค่ะ
ไปฟังนายอดีศรเล่าเหตุการณ์กันหน่อย
แล้วก็ไปฟังเสียงพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่บริเวณใกล้ใกล้จุดเกิดเหตุด้วย
อื้อครับอื้อแทบทั้งสองข้างเลยทางนี้ก็
ครับ ครับผม โดนสองข้างเลยเหรอ แล้วตกกี่ สาม
ไปจอดรถเพื่อไปกดตังค์ครับผม

ก็ ล็อกเข้าไปข้าง

เห็นทุ่งย่าก็เลยว่ามันก็อยู่ห่าง

เสร็จแล้วก็เขาก็ตะโกนออกมาว่าห้ามอีกอะไรประมาณนี้

เขาก็เรียกไปว่ามานี่มานี่อะไร

ไม่ได้สนใจครับตอนนั้นก็คือกลับว่าจะข้ามถนนไปเลย
ตามหนูไปที่รถครับแต่เขาก็ยังเดินมาหาผม
ผมก็เลยแบบหันไปแล้วเขาก็ด่าผม
ด่าก็ประมาณแบบว่ามึงฉี่ทำไมอะไรประมาณนี้ครับ

ก็ตบเลยผมยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลย
ตบเลยสามทีปั้งปั้งปั้ง
แล้วอาการอั้นของเราเนี่ยเราเรากระเพาะปัสสาวะอักเสบอยู่ป่ะ?

แต่คือแบบว่ามันก็ปวดอะปวดเลยอะครับ

ครับผมผมก็คือจังหวะมันรอรอกดตังค์นะครับผมก็กดระบบมันช้าครับ

ก็เลยมันมันปวด

นี่มันเที่ยวไม่ได้นะต้องต้อง ที่

ค้าขายอยู่ไม่ได้ คือไม่อยากให้มาเยี่ยวแบบนี้ ครับ มันก็มีกลิ่นเนี่ย
เราค้าขายนะ
พอปั๊มห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆ อ่าเข้าใจ มีกลิ่นเยี่ยวไหมครับตรงนี้ มีกลิ่นเยี่ยวไหม ไม่มี แต่ว่าถ้ามีคนมาเยี่ยวก็ไม่อยากให้เยี่ยว ใช่เพราะเราค้าขายมันเหม็นสาบอะ ไม่มีนะ อ๋อไม่อยากเยี่ยวเนาะ

ลูกค้ามานั่งเป็นไงครับถ้ามีกลิ่น
ก็มีกลิ่นค่ะมันก็น่ารังเกียจ ลูกค้าก็ไม่ชอบ

เขาก็บอกว่าจริงตรงนี้มันปัสสาวะไม่ได้

แต่ตอบคำถามนายอดีศรให้ก่อนว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ย

แต่เสียดายร้านปิดวันนี้ผู้สื่อข่าวลงไปเลยไม่เจอ
ก็เหตุการณ์เพิ่งเกิดเมื่อสิบเอ็ดโมงครึ่งเมื่อเช้า ใช่

ก็ทราบว่าชื่อในออสอายุสี่สิบห้าปี

เรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามให้นะครับ
แต่ว่าถ้าเอาเรื่องข้อกฎหมายก่อนนะ

การปัสสาวะไม่เลือกที่เนี่ยนะครับมีความผิดนะครับท่านผู้ชมครับ

โดนปรับนะครับการแอบปัสสาวะในพื้นที่สาธารณะ
บนทางเท้าข้างถังขยะในสวนสาธารณะอะไรที่ไหนก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ห้องน้ำอะ นะ ค่ะ
ที่ไม่ใช่บ้านคุณผิดกฎหมายนะครับมีความผิดถูกปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ
นี่เป็นกฎหมายเกี่ยวกับพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพศสองห้า
ทำร้ายร่างกายเนี่ยปรับห้าร้อยแต่ถ้าเขาฟ้องกลับโดนปรับสองพันเลยนะ
อันนี้ตามกฎหมายใช่ไหมตามกฎหมายส่วนทำร้ายร่างกายสพเมืองสระบุรีก็ต้องไปตามตัวต่อไปเพราะว่าพี่ออสไปตบเขาอะ
ใช่ ใช่ไหมเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้นะฮะ